คดีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะฮะมีหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปีเสียชีวิตที่คอสะพานที่กำลังก่อสร้างพร้อมกับรถจักรยานยนต์แต่ทีนี้เพื่อนๆเขาติดใจ เพราะว่าสภาพศพมีบาดแผลคล้ายกับถูกฟันที่หน้าผากด้วยของมีคม แล้วก่อนที่จะตายเนี่ยนะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่งไอืมปมีเรื่องทะเลาะกับกาดของผับแห่งหนึ่งมาก่อนนะครับ วันนี้ทางตำรวจสภ.บางปูสมุทรปราการนะครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้
อยู่ที่คอสะพานข้ามคลองหม้อแตกในพื้นที่หมู่ห้าถนนพุทธรักษาตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ไปตรวจสอบแล้วนะครับก็ทราบว่าผู้ตายชื่อว่านายภูวดลยุ้ยพันธ์อายุยี่สิบหกปี
เมื่อพลิกศพพบบาดแผลที่หน้าผากคล้ายกับถูกฟันด้วยของมีคมจนกระโหลกหน้าผากเปิดเป็นแผลชะกัน
ตามร่างกายก็มีบาดแผลถลอกอยู่หลายแห่ง
ใกล้กับร่างของนายภูวดลมีปืนขนาดเก้ามมอยู่ในซองหนังสีดำตกอยู่ที่พื้น
แต่ทีนี้เพื่อนของผู้ตายเนี่ยบอกว่าเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้ เพื่อนกับผู้ตายรวมทั้งคนอื่นๆด้วยรวมละเจ็ดคน
ผู้ชายสี่ผู้หญิงสามไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งแถวถนนศรีนครินทร์
หลังจากนั้นก็มีเรื่องทะเลาะกับกาดที่ผับนะฮะก็เลยตัดสินใจกลับกัน
เรียกแท็กซี่มาลงที่ตลาดฟินแพร่กษา แล้วก็มานั่งดื่มกันต่อ
หลังจากนั้นผู้ตายบอกว่าขอกลับบ้านก่อนนะโดยบอกแฟนสาวไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับไปเอาปืน
แล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย ที่เขานั่งกินกันต่อเนี่ยไม่กลับมาอีกเลย
เพื่อนก็เห็นผิดปกติเพราะผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วทำไมไม่มา
ก็ขี่รถออกตามหา ไปถึงที่หมู่บ้านเพชรงามไปตามหาที่ผับก็ไม่เจอตัว
จนกระทั่งสายวันนี้มาเจอก็คือเป็นศพแล้ว
แล้วมีเรื่องอะไรใครไหม ก็มีกับพวกกาดกับเจ้าของร้านเลย มีกับเจ้าของร้านกากาศเลยอะ ทะเลาะเรื่องอะไร ก็ เพื่อนพวกแล้วเขาจะปรับตังค์ห้าร้อยแล้วแบบพูดจา
ไม่ดีใส่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่เราก็เลยบอกว่า เงินห้าร้อยไม่ใช่ปัญหา เอาได้ จ่ายให้ได้แต่ว่าพูดจาให้มันดี กับผู้หญิง อืม อืม อืม อืม
จากคำบอกเล่าของเพื่อนผู้ตายนะครับก็เลยเชื่อกันว่าผู้ตาย
ไม่น่าจะขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ล้มเองแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนปืนที่ผู้ตายบอกว่าจะกลับไปเอาที่บ้าน
ผู้ตายก็ไม่ได้บอกว่าจะกลับไปเอามาทำอะไร
พันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์บุญธรรมภูมิกับการสพบังปูบอกว่า
ตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบเส้นทางที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมานะครับ
พบว่าผู้ตายขี่มาคนเดียวก่อนจะเสียหลักตกลงไปข้างทาง

ส่วนประเด็นถูกทำร้ายร่างกายตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดทิ้ง
ต้องรอผลชนะสูตรจากนิติเวศอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
ว่าบาดแผลที่พบเนี่ยมันเกิดจากอะไร
เกิดจากการถูกทำร้ายจนหน้าผากกระโหลกเปิด
หรือว่ากระแทกกับพื้นจนเกิดบาดแผลแบบนั้น
ปืนที่พกก็ทราบว่าเป็นของพ่อผู้ตาย
ซึ่งผู้ตายไปเอามาจากบ้านแล้วก็ขี่รถออกมาแล้วก็เสียชีวิตตรงนี้
ทีนี้ก็ไปถามทางผับที่ทางเพื่อนผู้ตายบอกว่าเขามีเรื่องกันก่อน
นะฮะนายวุฒิชัยชาลาพิสิทธิ์ผู้จัดการผับที่ถูกพาดพิงนะครับ
ชี้แจงว่าทางร้านไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลูกค้าเลยนะฮะ
ในคืนนั้นเหตุการณ์เมื่อคืนเกิดจากกลุ่มของลูกค้าที่มาเที่ยวค่อนข้างเมา
แล้วก็มีคนในกลุ่มเนี่ยอาเจียนอยู่ในร้าน ผู้เสียหายแจ้งว่ามีเรื่องทะเลาะกับกาด
ช่วงเวลาดังกล่าวที่ร้านก็ไม่มีกาดอยู่ มีแต่พนักงานเพราะฉะนั้น
วันนี้เจ้าหน้าที่มาขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ย
ก็ให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกับกาดเลย